ไปต่อกันที่คู่จิ้นที่หลายคนลุ้นอยากจะให้เป็นคู่จริงนะอย่างน้องนิชาและหนุ่มโตโน่นะคะ
โอ้โหต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเคมีเข้ากันเข้ากันนะคะจนแฟนเนี่ยลุ้น
เมื่อไหร่จะเปลี่ยนสถานะใช้คำว่าแฟนสักทีนึง
เขาไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วเหรอหรือยังไง?
ก็ยังเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าครอบครัวของทั้งสองฝ่ายจะเปิดไฟเขียวตลอดทาง
โดยเฉพาะคุณแม่ของหนุ่มโตโน่อย่างที่เห็นกัน
ขยันโพสต์ภาพหวานของลูกชายคู่กับสาวนิชาอยู่บ่อย
แต่เห็นแบบนี้เนี่ยน่ารักแบบนี้เนี่ย
ยิ่งลุ้นว่าน่าจะมีข่าวดีเปลี่ยนสถานะแล้วหรือเปล่า
แต่พอไปถามฝ่ายหญิงคุณกลับได้คำตอบเหมือนเดิม
ว่าตอนนี้เนี่ยยังใช้คำว่าพี่ชายน้องสาวที่สนิทสนิทกัน
แต่ใครจะใช้อย่างอื่นก็ไม่ติดนะคะ
ไม่เคยคุยแบบจริงจังถึงแบบ สถานะตรงนั้นว่ามันจะต้องแบบไหนอะไรอย่างนี้
เพราะว่าทุกวันนี้สิ่งที่แบบต่างคนต่างโฟกัสมากที่สุดก็เป็นเรื่องงานอยู่แล้ว
เขาสบายใจเราสบายใจหนูว่าแค่นั้นก็น่าจะพอแล้ว
คือจริงเราแบบห้ามความคิดใครไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะ
ถ้าเขาคิดว่าเป็นอะไรเราก็คงไปแบบหยุดนะอย่าคิดทุกคน
เราคงทำไม่ได้ก็จริงก็แล้วแต่เขา

ได้ค่ะขอบคุณมากหนูได้คำตอบแล้ว
ทางครอบครัวเราก็ไฟเขียว ก็ไฟเขียว
อืมก็
ก็สบายใจอะค่ะเป็นเป็นครอบครัวที่ สามารถไปพักผ่อนหรือว่าอะไรด้วยกันได้อะไรอย่างนี้
ชัดนะคะสถานะตอนนี้เนี่ยสบายใจถึงแม้ว่าจะไม่ใช้คำว่าแฟนก็ตามนะคุณนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าน้องบอกว่าใครจะเรียกอะไรก็ไปห้ามความคิดไม่ได้

จะเรียกก็ได้ น้องไม่ห้ามไง